คุณผู้ชมคะในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรี

ซึ่งก็จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าสยามภารกรนี่แหละ
คือหลายคนมีคำถามว่าเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวาน
แต่ท่านนายกยังไปตามกำหนดการในการจัดงานเดิมอยู่หรือไม่
คือมีคำถามตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะว่าวันนี้จริงงานนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เกือบ สิบเอ็ด โมงเนี่ย
ท่านนายกไปไหมปรากฏท่านไป
การไปของนายยกไปที่สยามภารกรหลังวันเกิดเหตุแค่หนึ่งวัน
มันมีนัยยะสำคัญ นัยยะของการเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมา ใช่ค่ะ

สยามภารกรเป็นห้างที่ต่างชาติมากันเยอะ

แล้วในขณะที่นะคะตอนที่ขึ้นเวทีเนี่ย
ทางด้านของท่านนายกเองท่านก็มีกล่าวแสดงความเสียใจ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมลองไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ ก่อนอื่นในนาม คณะรัฐมนตรี ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับญาติพี่น้องรวมถึงทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต เหตุการณ์สุดวิสัยไม่ไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าผมเชื่อครับว่าทาง ศูนย์การค้าสยามพารากอนเจ้าหน้าที่รัฐได้พยายามสุดความสามารถเพื่อ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นแค่ครั้งเดียว ส่วนการป้องกัน ต่างๆที่จะตามมาทางรัฐบาลยืนยันครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ค่ะนายกก็ให้ความสำคัญมากนะคะ
ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านผู้บริหารของสยามพิวัฒน์กรุ๊ป

ก็ขึ้นพูดบนเวทีถึงเหตุการณ์เมื่อวานที่เกิดขึ้นว่า

ทราบข้อมูลล่าสุดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

พนักงานรักษาความปลอดภัยของสยามพารากอน
พยายามเข้าไประงับเหตุอย่างทันท่วงที
แล้วก็ยังมีผู้เสียชีวิตต่างชาติสองราย
ทางสยามภารกรเองขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนะคะ
บริษัทจะดูแลช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุด
โดยผู้บาดเจ็บบริษัทนั้นพร้อมที่จะให้การดูแลรักษา
และรับผิดชอบติดตามดูแลทุกท่านจนกว่าจะหายเป็นปกติ
สยามภารกรมีนโยบายปฏิบัติและมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด
โดยยึดถือความปลอดภัยของลูกค้าพนักงานและร้านค้าทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด
และยังขอขอบพระคุณตำรวจอาสาสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสยามพารากอนทุกนาย
และขอให้ทุกคนร่วมยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต
จากเหตุยิงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นเวลาหนึ่งนาทีค่ะครับ
คาดคิดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ โดยผู้บริหารและพนักงานของเรา ได้ดำเนินการระงับเหตุทันทีอย่างสุดความสามารถ อันรวมถึงการอพยพลูกค้าออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุด และรักษาความปลอดภัย
แก่บรรดาร้านค้าและพนักงานที่มีอยู่ในอาคารนี้

จนสามารถ
เหตุได้ ภายในเวลาอันสั้น
สยามพารากอนขอแสดงความ
เสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ทุกท่าน ดิฉัน
ขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่
นี้ ร่วมยืนและตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะขอความกรุณายืนนะคะทุกท่านอยู่ในความสงบหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยค่ะ อ่า
คุณผู้ชมฮะจำทั้งสองท่านได้ไหมฮะ
คุณเศรษฐาทวีสินอันนี้จำได้อยู่แล้วท่านนายกรัฐมนตรี
แต่ที่ถามก็คือเมื่อวานนี้ยังนั่งประชุมกับคุณชะดาทิพย
จูตระกูลผู้บริหารของสยามพิวัตรกรุ๊ปอยู่เลย
และตอนนั้นแหละฮะก็ได้รับรายงานเรื่องของเหตุยิงในพื้นที่ห้างสยามภารกร
คือผู้บริหารสยามภารกรก็เลยลุกออกจากที่ประชุมไปตอนนั้นนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นนายกก็บอกว่าได้รับรายงานแล้ว

มาเปิดงานอยู่ที่สยามพรากรนะฮะ
นายกรัฐมนตรียังพูดอีกหลายเรื่องนะคุณ
คือได้เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับบอกว่าเมื่อวานนี้พอได้รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็แสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ไม่คาดว่าจะเกิดจริงๆและขอส่งกำลังใจให้กับ
ผู้ป่วยและญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเมื่อคืนหลังจากที่ได้พูดคุยกับผู้บริหารของสยามพารากรและก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยาบาลตำรวจต่อ
ได้คุยกับผู้มนวยการโรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็สั่งการให้ดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่
หลวงและสมเด็จพระราชินีได้รับคนป่วยไว้ในความอนุเคราะห์
ทุกคนต่างปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ทางนี้ได้ต่อสายถึงเอกอัครราชทูตจีน

และให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ดีที่สุด
รวมถึงได้ประสานงานกับผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ตามหาญาติของคนเจ็บจนเกือบเวลาสี่ทุ่ม
ได้เจอกับญาติของนักท่องเที่ยวจีน

หลังคุยกันก็มีความสบายใจขึ้น
และอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้จะเข้าไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
และไปขอโทษเอกอัครราชทูตจีนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
นายกยังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่เปิดรับเข้ามาใหม่หรือไม่
รัฐบาลจะสร้างความมั่นใจให้กลับคืนมา
นายกรัฐมนตรีเชื่อว่านักท่องเที่ยวจีน
เข้าใจว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และรัฐบาลไทยและเอกชนก็ประสานงานกันอย่างเต็มที่
เพื่อดูแลและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว

ส่วนเรื่องการสร้างระบบเตือนภัยแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนั้น

แต่หากจะทำก็คงไม่ใช่แค่ระบบเตือนภัย

ที่ให้การกระจายข่าวให้กับประชาชนได้ทราบ

ไม่ใช่แค่เป็นพาดหัวออกมาว่าเกิดเหตุการณ์นี้

คุณแล้วเรื่องอาวุธปืนที่บอกว่าหาซื้อง่าย

คุยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เกี่ยวกับการซื้อหาปืนแล้วมันทำได้ง่ายเนี่ย
ตรงนี้จะต้องทำยังไงให้รัดกลุ่มไม่ให้เยาวชนเข้าถึงอาวุธปืนที่มันอันตราย
โดยเฉพาะการซื้อในระบบออนไลน์
ใช่ค่ะทีนี้รัฐบาลต้องเอาอันนี้ไปเป็นนโยบายหนึ่งนะที่จะต้องทำให้รัดกลุ่ม
เรื่องของการเข้าสู่อาวุธปืนให้มันยากขึ้นกว่านี้
คือนายกบอกแบบนี้เลยรัฐบาลขอน้อมรับเรื่องนี้เอาไว้

เพราะว่าโอ้โหหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ปืนก็หาซื้อได้ง่าย
โดยเฉพาะในออนไลน์ในแอปอะไรต่างเนี่ย
มันมีการขายแบบจงครึ่มนะครับดังนั้นนายกบอก
เดี๋ยวจะต้องดำเนินการในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนห้างสยามพรากร
ได้มีการประกาศออกมาถึงการช่วยเหลือครอบครัว
ของทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็มีการกำชับเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัย
โดยวันนี้ห้างสยามพรากรประกาศฉบับล่าสุด
ระบุว่าทางห้างรับทราบข้อมูลจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว

หนึ่งในผู้บาดเจ็บคือพนักงานรักษาความปลอดภัย
ห้างสยามพรากรที่พยายามเข้าระงับเหตุทันที
และมีผู้เสียชีวิตเป็นชาวต่างชาติสองราย
ดังนั้นขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
กับครอบครัวผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนะครับ
บริษัทจะดูแลช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างดีที่สุด

ก็พร้อมจะดูแลรักษาและรับผิดชอบติดตามดูแล

สยามพรากรมีมาตรการระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
ยึดถือความปลอดภัยของลูกค้าพนักงาน
และร้านค้าทั้งหมดเป็นสิ่งสำคัญนะครับ